อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะคะ
พาดหัวยังขาดสถานที่ทิ้งศพ
คดีอาตูคืบหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
นอกจากนี้ก็บอกด้วยว่าตำรวจมั่นใจมัดเอาผิดได้แน่นอนนะคะ
ซึ่งทางด้านหัวหน้าชุดสืบสวนคลี่คลายคดีฆ่าหันศพ
นักธุรกิจชาวสเปน ก็ระบุว่าผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ยืนยันว่านายอาตูใช้คอนโดย่านพระรามเก้า
เป็นสถานที่ในการกักขังทรมานแล้วก็ฆาตกรรมหั่นศพ
พร้อมกับเร่งตรวจสอบนะคะ ว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุครั้งนี้หรือไม่ค่ะครับ
โดยพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
หัวหน้าชุดสืบสวนก็สอบสวนคลี่คลายคดีฆ่าหันศพ
นายดาบิดแบนาร์ดนักธุรกิจชาวสเปน
ว่าการสืบสวนคดีก็มีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบแล้วนะคะ
การตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ดี เอ็น เอ ที่ตรวจพบภายในคอนโดมิเนียมย่านพระรามเก้า
ตรงกับนายดาบิตและนายอาตูเซการาปรินเซฟผู้ต้องหา
และสามารถยืนยันว่าคอนโดดังกล่าว
เป็นที่ใช้กักขังทรมานรวมถึงฆาตกรรมหั่นศพนายดาบิด
ส่วนเรื่องของ ดี เอ็น เอ ที่ตรวจพบภายในห้องเช่าย่านรามคำแหง หนึ่งร้อย
ก็พบว่ามี ดี เอ็น เอ ของผู้ชายและผู้หญิงสองคน
ทั้งหมดนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์โดยละเอียดนะคะ
ส่วนการตรวจสอบตู้แช่แข็งที่เป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญเลย
เบื้องต้นยังตรวจไม่พบ ดี เอ็น เอ ภายในตู้ค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าผู้ต้องหานำร่างของผู้ตายไปแช่ไว้หลังจากเสียชีวิตแล้ว
และจากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดก็บ่งชี้ว่า
นายอาตูเป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆาตกรรม
และอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ว่ามีผู้ที่ร่วมฆาตกรรมด้วยหรือไม่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะชุดสืบสวนก็กำลังเร่งหาจุดที่ทิ้งศพ
อุปกรณ์สังหารจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต

พบว่านายดาบิตนั้นโอนเงินเข้าบัญชีผู้ต้องหา

ส่วนนางสาวปริศนาแสนอุบลเพื่อนสาวของนายอาตู
ขณะนี้ยังอยู่ในฐานะพยานปากสำคัญในคดี
โดยยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหา
ตำรวจจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
สรุปสำนวนคดีและส่งฟ้องผู้ต้องหาให้เร็วที่สุด
เนื่องจากขณะนี้อยู่ระหว่างการฝากขังผู้ต้องหาผลัดแรก
ทำให้ตำรวจนั้นมีเวลาในการทำคดีเพียงแปดสิบวันค่ะ

วัตถุพยานที่เก็บจากรถผู้ต้องหาเนี่ย
นะครับ วัตถุพยานนั้นมันก็บ่งบอกว่าผู้ต้องหาใช้
ของ คนที่ซ้อนนะครับก็คือแฟนเขา
จากที่เรา สืบสวนนะครับแล้วก็วัตถุพยานต่าง
รวมแล้วเนี่ยเชื่อว่า เหตุเนี่ยเกิดอยู่ที่ ห้องพักผู้ต้องหานี่แหละนะครับ
ในเรื่องของ พี จี พี จี พระรามเก้า
หมายความว่าจุดนี้เป็นจุดที่เรามากักขังคนเรา
บาลบังคับเอาข้อมูลฆ่าและชำแหละก่อนนำไปทิ้งเลยเหรอครับ

คือเสร็จในตัวที่ห้องนี้ ถูกต้อง
ด้านพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐศุข
ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางก็บอกว่า
จากการตรวจห้องพักของนายดาบิดบริเวณสุขุมวิทซอยแปด

และห้องพักผู้ต้องหาย่านพระรามเก้านะคะ
การตรวจพิสูจน์หลักฐานมีความเชื่อมโยงกันค่ะ
จึงทำให้เชื่อได้ว่ามีความเกี่ยวข้องกัน
ซึ่งบางส่วนก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้
เนื่องจากอาจกระทบกับรูปคดี
และอาจจะเป็นช่องทางให้ผู้ต้องหาใช้ต่อสู้คดีได้ค่ะ